ช่วงนี้นะคะถามคุณผู้ชมหน่อยก็แล้วกัน
ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเวลาเราไปชอบว่าใครโพสต์อะไรโพสต์รูปอะไร
โพสต์ข้อความถูกใจกดว้าวอะมันเป็นไงอะ
ก็ดีออก เออ ค่ะ ก็ดีเนอะไม่เห็นจะเป็นอะไร แ ต่ถ้าคุณไปกดว้าว
และอีกคนนึงเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
โดนปลาระเบิดนะคะ เออแค่ว้าวเท่านั้นเองว้าวก็เป็นเหตุได้ค่ะ โอ้โห
ตำรวจสนประชาชื่นเขารับแจ้งเหตุบอกมีวัยรุ่นทะเลาะกันโอ้ยกพวกมาเป็นสิบ
อยู่ในซอยเทศบาลรังรักใต้เจ็ดค่ะที่ถนนเทศบาลนฤมานแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพนี่เอง
ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุเจออะไรบ้าง เศษเทปพลาสติกสีดำแน่นอนว่าเกิดจากแรงระเบิดบนพื้นถนนน่ะนะคะ
มีอาวุธมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม มีดหวดด้ามเหล็กหนึ่งเล่มท่อนเหล็กหนึ่งอันโอ้อยู่เต็มไปหมดอาวุธทั้งหลาย
วัยรุ่นค่ะที่ก่อเหตุยกพวกมากว่าสิบคนขี่รถจักรยานยนต์แน่นอนไม่อยู่รอหรอกจ้า
ตำรวจมาหนีไปแล้วสิคะโอ้เนี่ยดูอาวุธดิมันเป็นเหมือนด้ามขวดแบบ
แบบด้ามยาวอะคุณผู้ชมและเนี่ยตำรวจบอกว่าหนีไปนะเป็นสิบคน
ปีเท่านั้นเองยึดของกลางรถจักรยานยนต์มาได้สามคัน
นำตัวไปสอบที่สอนอประชาชื่นละค่ะชาวบ้านเล่าแบบนี้จ้ะ
กลุ่มวัยรุ่นโอ้เป็นสิบขี่รถจักรยานยนต์มากันสี่คัน
ตอนมาเนี่ยส่งเสียงตะโกนเรียกวัยรุ่นที่อยู่อาศัยในบ้านหลังหนึ่งให้ออกมา
จากนั้นโอ้ชาวบ้านบอกสองฝ่ายค่ะตะลุมบอลกันเลย
ใช้อาวุธมีดไล่ฟันกันไปมาปลาระเบิดปิงปองใส่กันอีก
เสียงดังสนั่นก่อนที่จะเห็นว่ากลุ่มที่ยกพวกมาขี่รถหลบหนีไปแล้ว ค่ะ
ทีนี้ในพลค่ะนามสมมุตินะคะเยาวชนอายุสิบห้าปี
ให้การแบบนี้ว่าตอนก่อนหน้านี้มีการเป็นเป็นปัญหาเรื่องของคู่อริในเฟซบุ๊ก
ดว้าวกันไปกดว้าวกันมาสุดท้ายเกิดเหตุอย่างที่เห็น
ทีมข่าวของเราอยากจะรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่จริงหรือเปล่าจากการกดว้าวแค่นั้นเหรอ
ไปที่ซอยเทศบาลรังลักษณ์เจ็ดค่ะแถวย่านประชาชื่น
ไปเจอกับน้องเทนวัยสิบสี่ปีเล่าว่า
คู่อริที่ตัวเองมี เรื่องด้วยเนี่ยคือในพล นั่นแหละ ก็คือ ผมไปถ่ายรูป
ในพลอยู่ในซอยนั้นซอยประชาชื่น
ก็เอาจริงอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาเลย
ก่อนหน้าจริงเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้ตัวน้องเทนเล่าว่าตัวเขาว่าไปถ่ายรูปมารูปนึง
แล้วเอามาลงอยู่ในสตอรี่เฟซบุ๊กในพลเข้ามากดอีโมจิว้าว
หลังจากนั้นตัวเองก็กดว้าวกลับไป เอ๊ะ พอว้าวไปว้าวมา ค่ะ
น้องเทนบอกไม่รู้เกิดอะไรสุดท้ายว้าวไปว้าวมา
ไปสู่การท้าทายและเกิดเหตุในที่สุดค่ะ
ตัวเองบอกเฮ้ยคิดเหมือนกันนะนี่มันเป็นเรื่องเลอะเทอะมาก
แค่ว้าวก็มาทำร้ายกันได้แล้วเหรอยืนยันจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ก็คือผมไปถ่ายรูปรูปคันผ่านเนี่ยแล้วเขากดว้าว
แล้วเขาก็เหมือนเป็นอะไรไม่รู้เขาก็เหมือนคาใจเรื่องอะไร
เรื่องเก่าเก่าอะไรของผมก็ไม่รู้เขาก็มาหาเรื่องผม
เขามากดว้าวผมผมก็ผมก็ไม่ได้อะไรครับ
ผมก็กดว้าวกลับเฉยเฉยผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แล้วเขาก็เหมือน
เขาก็ว้าวมีอะไรเปล่าผมก็ผมก็ไม่มีอะไรหรอก
อะยังไงก็ตามอะก็ว้าวไปว้าวมาจนเป็นเหตุนี่แหละค่ะ
ตำรวจบอกดำเนินคดีแหละนะกับกลุ่มคู่อริที่ยกพวกมารุมปาระเบิด
มันผิดแน่ยกพวกไปรุมเขาโดยเฉพาะมีรถยนต์ไง
ถูกปลาก้อนหินใส่จนกระจกแตกอะแน่นอนว่าเจ้าของรถนะคะ
เขาเรียกค่าเสียหายเลยนะหนึ่งหมื่นบาท
กลุ่มคู่อริบอกว่ามีแค่สามพันนะเพ่
ที่เหลืออีกเจ็ดพันน่ะเดี๋ยวผมขอผ่อนเป็นรายเดือนได้ไหม
แยกย้ายกันกลับไปค่ะตำรวจบอกเดี๋ยวติดตามก่อน
ติดตามตัวมาดำเนินคดีโอ้นี่มันอุกอาจเหลือเกินมาทำแบบนี้
แล้วเนี่ยข้าวของชาวบ้านเขาเสียหายหมดเลยนะคะ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะคะ